ของอุบัติเหตุกันก่อนเลยครับคุณผู้ชมฮะ
เพราะว่ามีรถบรรทุกพ่วงเนี่ย

จนทำให้ทั้งคนขี่รถจักรยานยนต์

แล้วก็เพื่อนร่วมงานซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ย

นี่ภาพจากกล้องหลังรถ

ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์นี้กันซะหน่อยนะครับ

ภาพจากกล้องหลังรถบรรทุกพ่วงคันนี้นะฮะ

สภาพของคนสองคนที่ทั้งขี่มา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณสามแยกคลองด่าน

เข้ากมห้าสิบเจ็ดตำบลคลองด่าน
อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ภูทรคลองด่านเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ

รายแรกก็คือนางสาวกฎชกร

นอนจมกองเลือดนะครับ ห่างจากศพแรกเนี่ยประมาณ ห้าสิบ เมตร
ก็พบศพของนายคมสรรหินทองนอนคว่ำหน้าอยู่ริมถนน
ห่างไปประมาณอีกยี่สิบเมตรนะครับพบรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
สภาพด้านหน้ามีร่องรอยการเฉียวชน
จนกันชนหลุดแล้วก็จอดอยู่ริมถนนนะครับ
แล้วก็ติดอยู่ใต้ท้องรถบรรทุกพ่วง รถบรรทุกพ่วงคันนี้นะฮะ
มีนายบรรหารพิลาแดงเป็นคนขับไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับ
ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่อยู่ นายบรรหารคนขับรถพ่วงเล่าให้ฟัง
บอกว่าเขาขับรถมาจากจังหวัดระยองจะไปขึ้นสินค้าที่นิคมอุตสาหกรรมบางปูนะครับ
โดยขับรถมาทางตรงเมื่อมาถึงช่วงสามแยกคลองด่าน
ซึ่งฝั่งของเขาเองเขายืนยันแบบนี้คุณ
ว่าเป็นสัญญาณไฟเขียวจังหวะนั้นเขาก็เคลื่อนรถตามปกติแล้วฮะ
แต่มีรถจักรยานยนต์ฝ่าไฟแดงแล้วก็เลี้ยวออกมาจากทางบางบ่อ
ตอนนั้นคนขับรถบรรทุกพ่วงบอกว่ายอมรับว่าเห็นนะ
แต่มันเบรกไม่อยู่ผมเอาไม่อยู่จริงนะฮะ
แม้ว่าผมจะพยายามที่จะเหยียบเต็มที่แล้วเหยียบเบรกนะเหยียบเต็มที่เหมือนกัน
แต่สุดท้ายก็พุ่งชนรถจักรยานยนต์จนเป็นเหตุให้มีคนตายสองศพนะฮะ มอไซค์ฝ่าไฟแดงออกมาเลยจากบางบ่อ ผมก็มาเลนซ้ายผมมา ผมมาจากระยองครับผมจะไปบางปู ครับผม เบรกไม่ทันแล้ว ขับจากไหนจะไปไหน อ๋อ ครับ เลยเบรกไม่ทัน
นี่ครับทางด้านญาติของผู้เสียชีวิตก็เปิดเผยนะฮะ

ผู้เสียชีวิตทั้งสองคนทำงานอยู่ที่ร้านอาหารย่านบางบ่อเหมือนกัน

เพราะว่าก็มีคำถามว่าเขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า

หลังจากที่นายคมสรรซึ่งขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ขี่รับนางสาวกฎชกรมาด้วย
เพราะว่าเป็นเพื่อนกันเพื่อจะไปส่งที่บ้านพักย่านคลองด่านนะครับ
แต่ว่ายังไม่ทันไปถึงบ้านพักเลยก็มาประสบอุบัติเหตุกลางทางซะก่อนนะฮะ
ส่วนทางด้านพนักงานสอบสวนนะฮะก็นำรถแล้วก็คนขับ
รถบรรทุกพ่วงไปที่สภ.คลองด่านนะครับ
มีการตรวจสอบกล้องหน้ารถบรรทุกแล้วก็กล้องหน้าปรากฏว่าเสียให้คุณ
เหลือกล้องหลังที่บันทึกภาพขณะเกิดเหตุไว้ได้

ก็เป็นช่วงที่รถบรรทุกเนี่ยกำลังวิ่งผ่านสัญญาณไฟเขียวแล้วมา

โดยตำรวจจะทำการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตามถนน

เบื้องต้นก็ต้องแจ้งข้อหาคนขับรถบรรทุกฮะ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ส่วนผู้เสียชีวิตนั้นได้นำส่งชนะสูตรอย่างละเอียด
ให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะครับ